ได้ถือว่าได้สืบสารวัฒนธรรมของประเทศไทยเราด้วยนะ

นักร้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ดูเหมือนช่วงนี้จะสดชื่นขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าดราม่ากับนักร้องน้องก้าวเกิกพลเนี่ย

เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวค่ะ
แต่ว่านุ่มก้าวนั้นยืนยันจะขอยื่นฟ้องแล้วก็ให้ลบคลิปออกซะ
แล้วก็ถึงยังไงคุณผู้ชมชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ
เรื่องคดีความกับส่วนเรื่องคดีความ
แต่เรื่องงานการเนี่ยก็ต้องทำต่อไป
เจนนี่พร้อมน้องสาวลิลลี่ค่ะยังยกทีมนักร้อง
ล่าสุดนะเจนนี่โพสต์ภาพในเฟซบุ๊คค่ะ
เป็นเงินจากพวงมาลัยวางแบบเต็มเตียง

ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนขอบคุณพวงมาลัยและของขวัญทุกชิ้น
พร้อมบอกโปรแกรมทัวร์คอนเสิร์ตวันถัดไปด้วยค่ะเรียกว่างานเนี่ยไหลมาเทมาเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออบอกว่างานเยอะฝ่ากระแสดราม่าไปเลยนะคะ คนที่เขาแบบให้กำลังใจน้องเนี่ยก็มีเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยเห็นจากมาลัยน้ำใจนะที่แบบแฟนไปรอคอยติดตามศิลปินที่เขาชื่นชอบ
อย่างที่บอกไปแหละคนเรามีด้านดีก็ต้องมีด้านลบกันบ้างนะคะ
เป็นธรรมดาก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ